คุณผู้ชมฮะมาดูข่าวใหญ่ข่าวนี้เป็นเหตุสลดฆ่ายกครัวนะครับ
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งก่อเหตุยิงพ่อตายิงแม่ยายยิงน้องเมีย
แล้วก็ยิงลูกเลี้ยงจนเสียชีวิตขณะ
ทั้งเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบด้วยนะครับและเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องไปเกลี้ยกล่อมเพราะผู้ชายคน
นี้จะยิงตัวตายให้คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันนะครับ มันเคลียร์ปืนเรื่องไง เป่งปืนน่าจะโยน นี่แหละฮะเป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่ต้องไปเกลี้ยกล่อมผู้ที่ก่อเหตุนะครับเพื่อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับ

ตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองครับ
ขณะที่นายพุทธวันอายุห้าสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าพนักงานราชธรรมชำนาญการเรือนจำจังหวัดพิจิตรนี่แหละฮะ

ควงอาวุธปืนกราดยิงไปมาอยู่ภายในรั้วบ้าน
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนานเกือบสามสิบนาที
จึงสามารถควบคุมตัวไว้ได้
พร้อมกับอาวุธปืนขนาดเก้ามมซึ่งเป็นอาวุธปืนประจำตัว
และใช้ในการยิงคนในบ้านฆ่ายกครัวไปหลายศพแล้วนะฮะ
ซึ่งนายพุทธวันนะครับได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิง
นายแดงอายุห้าสิบเก้าปีซึ่งเป็นพ่อตาเสียชีวิตเป็นคนแรก
ยิงนางลำพึงอายุหกสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นแม่ชายเสียชีวิต
ยิงนายธีรเดชอายุสามสิบเจ็ดปีน้องเมีย
แล้วก็นายธีรวัตรอายุ สามสิบ ปีลูกเลี้ยงเสียชีวิตทั้ง สี่ ชีวิตเนี่ยนะครับ
ทั้งหมดถูกยิงบริเวณศีรษะฮะ
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
ก็คือเด็กชายคาทาวุฒิอายุสิบเอ็ดขวบ
นางสาวนิสิตราอายุสิบแปดปี
แล้วก็นางสาวกาญจนาอายุสามสิบแปดปีนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องรีบช่วยกันลำเลียงคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทั้งสามคนเป็นภรรยากับลูกของนายธีรเดช
น้องชายภรรยาคนก่อเหตุเนี่ยนะครับ
โดยนางลำพูนอายุห้าสิบปีซึ่งเป็นภรรยาของคนก่อเหตุตกอกตกใจ
เธอร้องไห้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าเธอเพิ่งจะหนีตายออกมาได้
บอกว่าสามีทำงานที่เรือนจำจังหวัดพิจิตร
หลังออกเวรมาก็ได้มีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับนายธีรวัตร
ลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุนะครับ
สาเหตุมาจากเรื่องของที่ดิน
ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
เธอวิ่งออกมาดูและตกอกตกใจเธอเจอศพของลูกเธอก่อน
ศพแรกและเธอยังไม่รู้เลยนะฮะว่าที่บ้านที่มีการก่อเหตุเนี่ย
มีใครตายอีกนะฮะเธอบอกเห็นแค่ศพเดียวเธอก็ตกใจแล้ววิ่งหนีแล้ว
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนอีกหลายนัดเชื่อว่ายังมีคนตายอยู่ในบ้านอีกนะครับ
ทีนี้เธอบอกว่าสามีเธอใช้อาวุธปืนยิงลูกของเธอ

ก่อนที่สามีเธอจะปีนรั้วข้ามเข้าไปในบ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วน่าจะใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกันไปก่อเหตุยิงคนอื่น
ซึ่งบ้านหลังนั้นนะฮะก็จะมีพ่อของเธอคือนายแดง

แล้วก็มีนางลำพึงซึ่งเป็นแม่ของเธอ
แล้วก็เป็นแม่ยายของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็มีน้องชายของเธอนะครับ

ใช่ฮะจนทั้งหมดเสียชีวิต
จากนั้นนะครับมีการยิงใส่นางสาวกาญจนา
นางสาวนิสิตราแล้วก็เด็กชายคาทาวุฒิ
วัยสิบเอ็ดขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสกันหมดเลย

พยายามจะยิงตัวตายเพื่อหนีความผิด
แต่ว่าตัวนางลำพูนซึ่งเป็นภรรยาเกลี้ยกล่อม
จนนายพุทธวันสามียอมมอบตัวนะครับ
ตอนที่เธอมาเห็นศพลูกเธอคนแรก
นะครับและเนี่ยตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ตัวของเมื่อสักครู่นี้ผู้ที่เปิดเผยนะ
ก็คือภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ตัวสามีเธอเนี่ยมักมีปัญหากับลูกเลี้ยง ตลอดเลยนะฮะ

เพราะทะเลาะเบาะแว้งกับลูกเลี้ยงนะครับ
แล้วก็พานก่อเหตุกับคนอื่นด้วยนะครับ
ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนะครับ
เปิดเผยถึงคดีนี้บอกว่าเบื้องต้นผู้ต้องหา

มักจะทะเลาะกับคนในครอบครัวของภรรยาเป็นประจำ
โดยเฉพาะนายธีรเดชซึ่งเป็นน้องภรรยาด้วยน้องเมียด้วยนะฮะ
ซึ่งบอกว่านายธีรเดชน้องเมียก็มีนิสัยโวยวายและเสียงดัง
แล้วก็มีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายพุทธวันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าผู้อื่นต่างกรรมต่างวาระแหละฮะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้มีคนตายสี่เจ็บอีกสามนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับผู้สิทธิ์ข่าวลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะครับ
ก็ได้พูดคุยกับนางประภัยสนเจริญอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ซึ่งเป็นพี่สาวของเหยื่อกระสุนก็คือนางลำพึงนะครับ
แล้วก็เป็นแม่ยายของผู้ต้องหา
บอกว่าปกตินายพุทธวันจะทะเลาะเบาะแว้งมีปากเสียงกับลูกเลี้ยงของเขาเป็นประจำ
แต่นึกไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุฆ่ากันตายขนาดนี้นะครับ
แล้วก็ไม่เคยได้ยินว่ามีปัญหากันเรื่องของที่ดินนะ
เพราะว่าเรื่องที่ดินมีการทำรั้วแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว

ส่วนเพื่อนบ้านเปิดเผยนะครับว่าปกตินายพุทธวันผู้ก่อเหตุ
นิสัยดีนะจะเป็นคนเงียบไม่ค่อยฉุงสิงกับใคร
และก็ไม่เคยเห็นเล่นปืนผาหน้าไม้นะ
ส่วนใหญ่นายพุทธวันจะไปเข้าเวรที่เรือนจำ
พอออกมาเวรออกเวรมาก็มาอยู่แต่ในบ้าน
ส่วนนายธีรวัตรลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผู้ตายเนี่ย

แต่เพิ่งจะกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านหลังนี้
ในช่วงที่มีโควิดระบาดเท่านั้นเองครับ
เอาปืนมาเล่นอะไรบ่อยไหม ไม่เขาไม่ค่อยเอาปืนมาเล่น ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านเขาขึ้นเวรไง อ๋อขึ้นเวรกลับมาก็มานอนนี่ อืม
ก็อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยเหรอ อ๋อเออลูกลูก ใช่
แล้วก็มีเพื่อนผู้ต้องหาเข้ามาเยี่ยม
โดยเปิดเผยว่านายพุทธวันผู้ต้องหาอยู่ในสภาพอิดโรยเล็กน้อย
มีอาการเครียดเศร้าทานข้าวได้บ้างครับ
แล้วก็รู้สึกผิดรู้สึกสำนึกกับสิ่งที่ทำไปนะครับ

แล้วก็ผู้ต้องหารับสาภาพทุกข้อกล่าวหาเลยฮะ
รับนะครับว่าก่อเหตุไปเพราะมีปัญหาเรื่องที่ดิน
และมักจะมีปากเสียงทะเลาะกัน
กับครอบครัวของฝั่งภรรยา
ผู้ต้องหาปฏิเสธการทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะครับ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายพุทธวัน สี่ ข้อหา
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นพกพาอาวุธปืนในที่สาธารณะ
และยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
นี่คือเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะนะ